จับได้แล้วฆาตกรต่อเนื่องหกศพนะคะสมคิดพุ่มพวงฆาตกรวัยห้าสิบห้าปี
เดี๋ยววันนี้ได้เห็นภาพวินาทีจับกลุ่มแบบเต็มเต็มนะคะประเด็นข่าวอื่นอื่น
เราก็ไม่ทิ้งอยากให้คุณผู้ชมอยู่กับเราจนจบรายการจนถึงเวลาประมาณสี่ทุ่มครึ่งค่ะ
อ่าก็ไปดูภาพกันเลยแล้วกันนะครับ
จับได้บนสถานีรถไฟนะครับตอนที่นั่งรถไฟจะไปที่ยุธยานะฮะ
นั่งจากไหนไปอย่างไรแล้วใครแจ้งเบาะแสนะครับ
ขึ้นไปจับกลุ่มนายสมคิดพุ่มพวงบนขบวนรถไฟก่อนนะครับ

ถ่ายได้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สรรพทราบที่นี่สถานีปากช่องครับที่นี่สถานีปากช่อง
ชื่ออะไรพี่?
ชื่ออะไร สมคิดใช่ไหม

เฉยเฉยเฉย
ดูดูคนคนคนก่อนคนก่อน
ดึงตัวก่อนดึงตัวก่อนดึงตัว
ดึงตัวกันดึงตัวกัน เอาก่อน
ตัดเลยตัดเลย ตัดเลยตัดเลยตัดเลย เอานี่นี่นี่กับเจ้าไปเจ้าไปไปไปไป
นี่นี่นี่มีดนะตัดตัดกระเป๋า
ดูกระเป๋าข้างบนเนี่ย
กระเป๋าด้วย กระเป๋าข้างบนนี่
ยืนตรงยืนตรงใจเย็น
เตรียมรถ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

สวัสดีครับสวัสดีครับ

สวัสดีครับสวัสดีครับ
นั่งลงไป
โอเคโอเคเนี่ยมาเก็ตโอเค

เสื้ออยู่ไหนเสื้อเอามาดิเสื้อมาดิ ไปไปไปไปไประวังเดี๋ยวมัน ไปบังหน้า
แจ้งเหตุว่าพบบุคคลที่น่าจะเป็นนายสมคิดพุ่มพวง
ฆาตกรที่กำลังเป็นข่าวดังอยู่นะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ไปดักรอขึ้นไปบนขบวนรถไฟ

แล้วก็คุมตัวไปที่ศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูทรภาคสามนะฮะ
เพื่อจะเอาไปสอบปากคำไปดำเนินคดีต่อ
นี่ฮะมีพลเมืองดีแจ้งนะครับเกี่ยวกับเหตุการณ์ในครั้งนี้

ค่ะ คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาแสดงความคิดเห็นกันได้เหมือนเดิม
เราให้ดูภาพตั้งแต่ต้นจนจบวินาทีในการควบคุมตัวสมคิดพุ่มพวง
เดี๋ยวค่อยไล่เรียงลำดับไปนะคะ
เราไปคุยกับพลเมืองดีมาด้วยพลเมืองดีที่เขาเจอ
เขานั่งรถไฟขบวนเดียวกันกับสมคิดเนี่ยค่ะ
คือตั้งแต่เมื่อวานที่เราเล่าข่าวคุณผู้ชมดูกันเยอะ
แล้วตำรวจบอกเลยว่าจุดสังเกตคือรอยบากที่คิ้วของสมคิด
แล้วพลเมืองดีที่เจอที่เห็นเขาก็สังเกตรอยบากที่คิ้วของสมคิดเหมือนกัน
คือพลเมืองดีเขาให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของเรานะคะ
คือเขาบอกว่าเขายอมเปิดเผยใบหน้าแต่เพื่อความปลอดภัย
เราให้ฟังแต่เสียงดีกว่าแต่ก่อนจะไปฟังเสียงเรามาไล่เรียงตามลำดับนะคะ
ว่าเขาเห็นได้ยังไงเขาสังเกตได้ยังไง
ทำไมถึงรู้ว่าเป็นนายสมคิดพุ่มพวงฆาตกรต่อเนื่องวัยห้าสิบห้าปี
ที่เป็นบุคคลที่ตำรวจต้องการตัวมากที่สุด
หนุ่มพลเมืองดีเขาแจ้งเบาะแสนะคะจนสามารถจับได้ตอนแปดโมงเช้าวันนี้นะคะ
เขาขึ้นรถไฟจากสถานีรถไฟโคกรวดจังหวัดนครราชศรีมา
ขึ้นมานั่งที่ตู้โดยสารที่สอง ครั้งแรกนั่งแถวที่หกค่ะ
จากนั้นเนี่ยย้ายไปนั่งแถวที่สองซึ่งเป็นแถวเดียวกันกับนายสมคิต
พลเมืองดีเขาเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะทีนี้ค่ะพอรถไฟแล่นออกจากสถานีที่เขาขึ้นไปสักพักหนึ่ง
เขาสังเกตเห็นผู้ชายคนนึงนั่งติดอยู่ริมหน้าต่างลักษณะปิดบังใบหน้า
พลเมืองดีเขาบอกว่าตอนนั้นยังไม่รู้สึกผิดปกติอะไร สักพักนึงค่ะแม่ค้าเดินมาขายข้าว
ขายข้าวกระเพราไข่เจียวนายสมคิดคงหิวอะค่ะ เรียกแม่ค้าเพื่อซื้อข้าว
จังหวะนั้นแฟนสาวเขาเห็นรอยแผลเป็นที่คิ้วซ้ายคือเขาไปกับแฟนแล้วก็มีลูกแล้วก็มีคุณยายไปด้วยนะคะ
กันสี่คนพลเมืองดีเนี่ยเขาเห็นรอยแผลเป็นที่คิ้วซ้ายเพราะสมคิดเงยหน้าขึ้นมาสั่งข้าวกับแม่ค้าค่ะ
พลเมืองดีเขาตามข่าวอยู่แล้วเขาสังเกตเห็นรอยบากเนี่ยตรงนี้เลย
พลเมืองดีก็เลยหันไปมองหน้านายสมคิด และนายสมคิดเหมือนกับจะเริ่มรู้ตัวนะคะ
หมวกลงมาปิดบังใบหน้าค่ะแล้วก็ทำเป็นนั่งหันหน้าออกไปนอกหน้าต่าง
พลเมืองดีก็เลยตัดสินใจลุกจากที่นั่งนี่นะคะโทรศัพท์แจ้งเบาะแสกับตำรวจ
ตามเบอร์โทรศัพท์ในหมายจับที่ประกาศผ่านทางโซเชียลมีเดียที่ออกข่าวนี่แหละค่ะ
ตำรวจก็เลยบอกพลเมืองดีว่างั้นแอบถ่ายคลิปส่งกลับมาให้หน่อยเพื่อจะยืนยันว่านี่มันใช่จริง
นายสมคิดก้มหน้าก้มตาตักข้าวกินน่ะนะคะ ก็ใช้โทรศัพท์มือถือแอบถ่ายนายสมคิดค่ะ
นี่เป็นคลิปที่พลเมืองดีเขาแอบถ่ายเอาไว้เพื่อส่งไปให้ตำรวจเพื่อแจ้งเบาะแสนะคะ
ทีมข่าวของเราได้คุยกับพลเมืองดีคนนี้แอบถามไม่ได้ว่ากลัวไหมอะ
ไม่กลัวเหรอนี่ฆาตกรต่อเนื่องฆ่าหกศพนะแล้วก็ต้องไปแอบถ่ายคลิปถ่ายภาพส่ง
ให้ตำรวจด้วยอะพลเมืองดีบอกว่าไม่กลัวค่ะ
ไม่กังวลใจด้วยดีใจด้วยซ้ำถ้าจะจับฆาตกรต่อเนื่องรายนี้ได้
ฆาตกรรายนี้จะได้ไม่ไปก่อเหตุฆ่าเหยื่อรายต่อไปอีกค่ะ
นิ่งเลยครับปกติมันคนเราอะถ้าปกติดีเนี่ย
ถ้าทำผิดมันจะมีการระแวงแต่นี้ไม่มี
แบบมองอะไรเรื่อยเปื่อยทำแบบตีเนียนอะแบบไม่รู้อะไรก็มองอะไรไปเรื่อย
เปื่อยอะไรพวกนี้ครับลุกเข้าห้องน้ำนั่งกินข้าวอะไรพวกนี้
ปกติเลยครับพี่ ไม่มีไม่มีคุยเลยขนาดลูกผมอะ
ยายไปอุ้มอยู่ไปนั่งไม่ไม่มีแบบอุ๊ยเด็กน้อยอะไรพวกนี้
ไม่มีเลยนะนิ่งมองมองแล้วเนี่ยตอนที่ผมเดินไปเขาก็จ้องหน้าผม
แล้วเขาก็ดึงหมวกลงไปด้วยเขาก็ไม่มีคุยกับใครเลย
เดินมาเข้าห้องน้ำเสร็จก็เดินกลับไปนั่งคน
ตอนนั้นทำไมเราถึงรู้ว่าตรงนี้คนนี้คือสมคิดพุ่มพวง
แค่คิดแค่คิดว่าน่าจะใช่รอยแผลหนึ่งสายตาสองเขาเขาจะ
งอกงอกบนดำก็คือเหมือนเริ่มออกแล้วใช่ไหม
แล้วก็ถ่ายรูปเขาบอกว่าหมวกกับแมสอะใช่หูอะไรอย่างนี้
เราก็เลยถ่ายอีกรอบหนึ่งกะถ่ายเต็มตัวให้ชัด
จะได้แบบเฮ้ยพี่ผมไม่แน่ใจนะว่าใช่หรือเปล่า
ถ้าใช่ก็ถ้าไม่ใช่ไม่เป็นไรถ้าใช่จะทุกอย่างได้จบ
เพราะเราไม่อยากให้คนอื่นเป็นเหยื่อต่อไปไม่ได้กลัวอะไร
ก็ถ้าถ้าเป็นฆาตกรเราก็แจ้งแค่นั้นเองเพราะเห็นว่าหกศพแล้วอะ
ออกมาปุ๊บเป็นอีกศพหนึ่งเลยศพที่หกใช่ไหมก็เราไม่ได้กลัวอะไรอยู่แล้ว
เราก็ส่งอะไรพวกนี้ครับ ช่วงนาทีที่เราโทรให้เบาะแสตำรวจตอนนั้นเรามี เรากลัว
ไม่ ว่าเขาจะจับเราได้ไหม ไม่ครับ เนียนเนียนที่สุด
ก็ปล่อยช่างมันเลยครับไม่ได้ไม่ได้กลัวอะไรเลยกลัวว่ามีอาวุธหรือเปล่า
แต่ถามแล้วไม่มีอะไรพวกนี้ครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนด้วยที่เป็นห่วง
ว่าเอารูปไปลงส่วนตัวเราไม่ได้ซีเรียสอะไร
เปิดได้ไม่เป็นไรเพราะว่ามันไม่ใช่คดีแบบที่เป็นขบวนการอะ
คนร้ายก็โดนจับไปแล้วเราก็ไม่ได้กลัวอะไรพวกนี้ครับ
ส่วนตัวก็ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสอะไรครับ และไม่ต้องห่วงนะคะ
ที่บอกไปว่ามีรางวัลนำจับให้กับผู้ที่แจ้งเบาะแสจนนำมา
ซึ่งการจับกลุ่มผู้ต้องหาได้ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสี่บอกว่า
เบื้องต้นนะคะพอจับนายสมคิดได้แล้วเนี่ย
ก็ต้องส่งไปดำเนินคดีในพื้นที่เกิดเหตุก็คือพื้นที่สพกระนวลจังหวัดขอนแก่น
รางวัลนำจับห้าหมื่นบาทมอบให้กับพลเมืองดีเรียบร้อยนะคะ
คุณผู้ชมส่งข้อความมาบอกผ่านทางเฟซบุ๊กไลฟ์บอกว่า
พลเมืองดีคนนี้ได้เพิ่มอีกสามหมื่นตอนนี้ได้แปดหมื่น
สำหรับรางวัลนำจับ แล้วก็พลเมืองดีเขาให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า
มีจังหวะที่มองนายสมคิดแล้วนายสมคิดหันมามองพลเมืองดีพอดี
มีจังหวะสบตากันด้วยนะคะ มีจังหวะสบตา
พลเมืองดีเขาบอกว่าก็คือแอบขนลุกอะ
คือแบบหน้านิ่งสมคิดหน้านิ่งตานิ่ง
ดูเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยหน้านิ่งแบบเนี้ย โอ้โห ครับ
สุดท้ายจับได้ค่ะอืม ก็ก่อเหตุแล้วก็หลบหนีอยู่สามวันนะครับ
ในคดีล่าสุดที่ ลงมือฆ่านางรัศมีมุริจันทร์หรือว่าไฟล์
หญิงวัยห้าสิบเอ็ดปีที่อำเภอกระนวลจังหวัดขอนแก่น ค่ะ
ก็อำพลางศพไว้ในบ้านของผู้ตายนะฮะแล้วก็หลบหนีไปสามวันนะครับ
ถูกจับได้บนขบวนรถไฟนะครับ ไปหลายที่ฮะเดี๋ยวค่อยไล่เรียงกันนะครับ
แต่ว่าวันนี้ที่ถูกจับเนี่ยการแต่งกายของนายสมคิต
เพื่ออำพลางตัวระหว่างหลบหนีนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็อย่างที่ท่านเห็นจากคลิปภาพบนขบวนรถไฟนะครับ
นายสมคิตสวมหมวกแก๊ปสีน้ำเงินและใส่หน้ากากอนามัย
นะฮะเพื่อปิดบังใบหน้าก็เหมือนกับตลอดเวลาที่เขามาปรากฏตัวอยู่ที่อำเภอกระนวลจังหวัดขอนแก่น
อยู่ใกล้ชิดกับ นางรัศมีผู้ตายศพที่หกที่เขาฆ่านะฮะ
ก็จะแต่งตัวด้วยการปิดบังใบหน้าด้วยการสวมหน้ากากอนามัยแล้วก็ใส่หมวกแก๊ปแบบนี้
ส่วนวันนี้นะครับ นายสมคิดพุ่มพวงใส่เสื้อยืดมีปก สีเทานะฮะ
ก็เป็นเสื้อโปโลนะครับแขนเสื้อเป็นสีดำใส่กางเกงขายาว
เสื้อคลุมแบบยาวแบบมีฮูตสีน้ำตาลทับเอาไว้อีกชั้นหนึ่ง
รองเท้าผ้าใบสีแดงแล้วก็มีกระเป๋าสะพายอ่า
เป็นสะพายเฉียงสะพายข้างแบบนี้นะครับสิ่งที่ทำให้คนจำได้เนี่ยนะฮะ
แม้ว่านายสมคิตจะเปลี่ยนทรงผมเป็นตัดสั้นเกลียนแล้วก็ตามนะครับ
แต่ถ้าเปรียบเทียบกับสมคิดพุ่มพวงฆาตกรต่อเนื่องห้าศพเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
นี่ครับท่านผู้ชมครับ และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ก่อเหตุคดีที่หก
นะฮะศพที่หก นอกจากสีผมที่เปลี่ยนเป็นสีดอกเหล่าจากสีดำเนี่ยนะครับ
ก็จะมีอย่างอื่นเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปตามวัยแต่ใบหน้ายังคล้ายเดิมนะ
ลักษณะคล้ายแขกเพราะว่าเขาเป็นคนใต้นะครับ
หน้าเดิมแววตาเหมือนเดิมใช่แววตาเนี่ยโอ้โห
ไม่ต่างเลยอะจากเมื่อปีสี่แปดอะ ครับแล้วก็มีลักษณะอ่า
วดเข่าที่ยังเหมือนเดิมนะ แววตาแข็งกล้าวนะครับ
เวลามองไปก็จะนิ่งเหมือนกับไม่กลัวอะไร
ลองเทียบภาพดูนะแต่ละภาพนะ ลักษณะภายนอกอาจจะต่างนะ
ผมต่างแก่ลงแต่แววตาดูสิเป็นแววตาแบบเนี้ยทุกภาพเลยอืม
นี่ฮะตำรวจชุดจับกลุ่มในอดีตหรือว่าใครก็ตามที่เคยเจอเจอก็จะบอกเหมือนกัน
นายคนนี้เป็นคนที่นิ่งมาก
นี่ฮะตอนจับฮะแล้วสวมหวกไอ้โม่งดูตา ค่ะ
ตาก็อย่างนี้เห็นไหมฮะดูนิ่งตลอดเวลานะครับ
ส่วนสิ่งของที่เจ้าหน้าที่ตรวจยึดได้ขณะจับกลุ่มนายสมคิต
ที่อยู่ที่ตัวที่กระเป๋าที่สะพายเอาไว้นะครับมีมีดพับนี่ฮะ
แล้วก็มีหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วย คาดว่าคงจะไว้ติดตามข่าวสาร
ว่าเขาแกะรอยเราไปถึงไหนแล้วเส้นทางการหลบหนีเราจะไปไหนดี
ตอนนี้เขาพุ่งประเด็นไปที่ตรงไหนนี่ฮะ เชื่อว่าตามข่าวเพราะว่าตามข่าวบอกว่าหนีอยู่ภาคอีสาน
มีแก้วน้ำนะครับมีแก้วน้ำด้วยนะครับมียารักษาโรค มีหูฟังนะฮะ
โทรศัพท์มือถือนี่ขนาดทิ้งไปเครื่องหนึ่งแล้วนะฮะยังมีอีกสองเครื่องที่ติดตัวไว้
มีกุญแจรถนะครับเดี๋ยวต้องไปดูว่าจะใช่จักรยานยนต์ที่เอาของผู้ตายมาหรือเปล่า
หรือว่าจะเป็นกุญแจรถคันไหนอะไรยังไงมีมุ้งด้วยนะฮะมีเสือด้วย
คงจะพร้อมจะไปนอนทุกที่ตลอดเวลาที่ไหนก็ได้ก็เสื้อผ้าที่ใส่นะ
มีสายชาร์จโทรศัพท์มือถือมีเงินสดนะครับ มี ลอตเตอรี่ฮะท่านผู้ชมครับ
สลากกินแบ่งรัฐบาลนะฮะงวดประจำวันที่สิบหกธันวาคมที่ผ่านมาเลย
ก็ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็เลยตรวจให้เลยฮะคือนอกจากลอตเตอรี่
แล้วมีกล้องส่องพระมีหวีด้วยนะลอตเตอรี่หมายเลข
อันนี้คือสิ่งของต่างที่ติดตัวนายสมคิดมาตอนนี้ตำรวจก็คุมตัวไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ นอกเหนือจากที่พลเมืองดีแจ้งเบาะแสให้กับเจ้าหน้าที่นะคะ
ตำรวจก็ค่อยไล่ดูหลักฐานต่างๆเพิ่มเติมเส้นทางการหลบหนีของนายสมคิดนะคะ
ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะวินาทีที่นายสมคิดเนี่ยไปซื้อตั๋วรถไฟ
วินาทีที่เตรียมจะขึ้นรถไฟเดี๋ยวเราค่อยไล่ดูเลยนะคะในวงกลมสีแดงนี่นะคะ
ภาพเราได้มาเป็นคลิปจากกล้องวงจรปิด สถานีรถไฟบุรีรำอะนะคะ
นายสมคิตเนี่ยไปซื้อตัวรถไฟช่วงเช้ามืดค่ะ คือนายสมคิตเนี่ยปิดบังใบหน้าตลอดนะคะ
ดูสิคะใส่หมวก ใส่แมสปิดบังใบหน้าเสื้อก็เสื้อแขนยาวคลุมอำพรางมิดชิด
มีกระเป๋าสะพายเดินไปเดินมาก่อนแล้วก็เนี่ยค่อยเดินมาซื้อตัว
แล้วเดี๋ยวจะไปดูนี่ค่ะนายสมคิตอยู่ในช่องซื้อตั๋ว
ตอนอยู่ในช่องซื้อตั๋ว ก็ไม่สบตากับคนขายตั๋ว มองไปทางอื่นเนี่ยก้มหน้าก้มตา
หลบหน้าค่ะ นายสถานีรถไฟบุรีรำนายบรรจงจันทร
บอกกับทีมข่าวว่านายสมคิต ซื้อตั๋ว ตอนตีห้ายี่สิบเอ็ดนาที
ขบวนที่สองสามสี่ ปลายทางสถานีรถไฟ อายุทยา
ออกเดินทางเที่ยวหกโมงเจ็ดนาทีถึงปลายทางก็คือพระนครศรีอยุธยา
เที่ยงสามสิบแปดนาทีขบวนรถไฟเป็นขบวนสุรินกรุงเทพ
นายสมคิดซื้อตัวรถไฟชั้นสามชั้นธรรมดานะคะเพราะหลายคนสงสัย
ว่าตอนซื้อตัวรถไฟไม่ดูบัตรประชาชนไม่ดูอะไรเหรอ
ใครมาก็ซื้อได้เหรอเจ้าหน้าที่เขาชี้แจงนะคะ
คือเวลาซื้อตัวรถไฟที่เป็นตัวรถไฟชั้นสามชั้นธรรมดาค่ะ
ไม่ต้องแสดงบัตรประชาชนคือซื้อได้เลย
ยกเว้นรถไฟขบวนเร็วที่ต้องสำรองที่นั่ง
เจ้าหน้าที่ถึงจะขอตรวจบัตรประชาชนเนี่ยค่ะภาพ
มหน้ากลมตาใส่หมวกนะคะไม่มองหน้าคนขายตั๋วเลย
พอนายสมคิตถูกจับที่สถานีรถไฟปากช่อง
ก็เลยมีการดูภาพจากกล้องวงจรปิดสถานีรถไฟบุรีรำ

เดินไปเดินมาไปซื้อตัวขึ้นรถไฟที่บุรีรำจริง
ทางนายสถานีรถไฟบุรีรำบอกว่าตกใจมาก
ก็ไม่คาดคิดว่าจะกล้าย้อนกลับไปในพื้นที่บุรีรำ

เดี๋ยวไปฟังเสียงนายสถานีรถไฟบุรีรำก่อนค่ะ

ตัวเขาเนี่ยปิดปิดหน้าปิดตา
อำพรางตัว ทำให้ตรวจสอบยาก
ทางเจ้าที่จำหน่ายตั๋วก็ ไม่สามารถที่จะดูได้ว่า
ตามที่ออกข่าวไปตรวจสอบว่า

ไปเดินมารอรอเอามือถือตัว
ตำรวจสพเมืองบุรีรำนะคะก็ไปยึดรถจักรยานยนต์ยามาฮ่ามีโอสีขาวแดง
จักรยานยนต์คันนี้เป็นของผู้ตายนะคะ เป็นของไฟล์ผู้ตายนะคะ
นายสมคิตเนี่ยขโมยมาเพื่อขี่หลบหนี
จากการตรวจสอบค่ะ นายสมคิตเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์คันนี้
ไปทิ้งเอาไว้ที่หน้าตึกศัลยกรรมกระดูกภายในโรงพยาบาลบุรีรำ
แล้วก็เดินนะคะเดินเท้าไปซื้อตั๋วที่สถานีรถไฟบุรีรำ
อยู่ห่างจากโรงพยาบาลที่เอารถจักรยานยนต์ไปจอดทิ้งเอาไว้กิโลนึงค่ะ
เดินไปกิโลนึงแต่รถจักรยานยนต์คันนี้นายสมคิตถอดป้ายทะเบียนออก
หลบเลี่ยงการตรวจจับของเจ้าหน้าที่อะค่ะ
ตำรวจก็ต้องนำรถจักรยานยนต์คันนี้ไปตรวจพิสูจน์ตามขั้นตอนนะคะ
อย่างที่บอกคุณผู้ชมค่ะว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ

ว่าที่เราเล่าข่าวไปสองวันที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่เริ่มมีคดีเนี่ยนะ
โดยเฉพาะเมื่อวานเนี้ยทิศทางข่าวเนี่ยจะให้น้ำหนักไปที่ว่าเออ
นายสมคิดน่าจะยังคงหลบหนีอยู่ในพื้นที่ภาคอีสานนะ
จะข้ามไปยังประเทศเพื่อนบ้านนะ
แต่นายสมคิตกลับหลบหนีย้อนเส้นทางของเจ้าหน้าที่
คือย้อนกลับเข้ามาในพื้นที่ภาคกลาง
ก็อย่างที่บอกว่าเป็นไปได้ว่านายสมคิตติดตามข่าวการไล่ล่าจับกลุ่มตัวเองจากสื่อ
เหมือนสมัยก่อนค่ะที่นายสมคิตก่อเหตุฆ่าห้าศพอะค่ะ
วันที่ตำรวจไปจับได้ที่บ้านบ้านแฟนที่จังหวัดชายภูมิอะ
นายสมคิตนอนดูทีวีดูข่าวดูข่าวของตัวเองที่ถูกออกหมายจับอยู่
เชื่อว่าเขาติดตามข่าวก็พยายามหลบเลี่ยงเส้นทางที่คาดว่าตำรวจกำลังแกะรอยไล่ตามจับเขาอยู่นะคะ
ก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยนเส้นทางเปลี่ยนพื้นที่เข้ามาที่พื้นที่ภาคกลาง
จับได้แล้วก็ต้องนำตัวไปสอบปากคำนะครับทุกผู้ชมครับ
เพราะว่านี่เป็นผู้ต้องหาคดีอุกชกันนะฮะเป็นผู้ต้องหาที่มีหมายจับนะครับ
เจ้าหน้าที่หลังจากที่คุมตัวนายสมคิดพุ่มพวงจากสถานีรถไฟปากช่องที่โคราชนะครับ
ได้นำตัวไปที่ศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาคสามอยู่ที่ตำบลจอหออำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานี่ฮะ
ตำรวจ คอมมันโดนะครับอาวุธครบมือนะครับก็ต้องมาคุ้มกันนะฮะอย่างแน่นหนาทุกจุดเลยนะครับ
มีพลตำรวจ มีท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสามนะครับที่มาสอบปากคำนายสมคิดด้วย
แต่ว่าสิ่งที่เขา ได้จับตาดูนายสมคิดเนี่ย ระหว่างที่กำลังมีการ พูดคุยสอบถามสอบปากคำจากเจ้าหน้าที่
ถ้าไม่นับตรงภาพเหล่านี้ที่ ใช้หมวกไอ้โม่งคุมหน้าไว้นะฮะซึ่งก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาเขาอาจจะร้องขอก็ได้เนี่ยนะครับ
มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่อยู่ในห้องก่อนที่จะนำตัวออกมาแถลงข่าวเนี่ยครับทุกผู้ชมครับ
นี่ฮะ ยังยิ้มได้อยู่เลยนะครับ ยังยิ้มแย้มนี่ฮะแล้วก็พูดคุย ตอบคำถามของเจ้าหน้าที่ตอนที่มีการซักถามนะครับ อืมค่ะ ค่ะ
นี่ฮะ ตามรายงานข่าวบอกว่าเหมือนกับนายสมคิดเนี่ย ตอบว่าไม่กลัวตายอะ เพราะเกิดมาชีวิตหนึ่งก็ตายครั้งเดียวไม่กลัวตายถูกจับก็ยังยิ้มแบบเนี้ย
แล้วเป็นภาพที่มีภาพเคลื่อนไหวชัดเจนในช่วงคลิปตรงนี้ด้วยนะครับไม่ใช่มีเพียงแค่ภาพนิ่งภาพเดียวแล้วว่าไปจับภาพเวลาจังหวะเขายิ้มพอดีหรือเปล่าไม่ใช่นะฮะ
เป็นภาพในช่วงเวลาที่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ นักข่าวเขาก็ดูเข้าไปปรากฏว่า ตอบคำถามเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นโดยไม่สะทกสะท้านอะไรเลย อืม
แล้วมีการยิ้มแย้มออกมาในช่วงเวลาบางช่วงเวลาด้วย
เนี่ยค่ะคือตำรวจบอกว่าถามอะไรตอบหมด พูดน้อยนะแต่ถามอะไรตอบหมดทุกอย่างแล้วก็หน้าตาเป็นแบบนี้ตอบเหมือนสบายๆ เหมือนไม่กลัวอะไร
เขาบอกว่าเขาเป็นคนที่จุดเดือดต่ำแล้วก็ไม่กลัวต่อให้โทษประหารชีวิตก็ไม่กลัว
แต่ตำรวจบอกความดันขึ้นนะนี่ตรวจความดันความดันขึ้นนะแต่ทำหน้ายิ้มอะ
ส่วนการแถลงข่าวของเจ้าหน้าที่นะครับก็แถลงข่าวเมื่อประมาณบ่ายสองนะครับ
พลตำรวจโทษภูมิทรัพย์ประเสริฐศักดิ์ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสาม
พลตำรวจโทเจริญวิทย์ศรีวณิชผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสี่นะฮะ
ก็แถลงข่าวนะฮะมีนายสมคิดพุ่มพวงฆาตกรต่อเนื่องถ้าคดีล่าสุดด้วยก็หกศพนะครับอ่า
ที่ต่อเนื่องห้าศพในปีสี่แปดปีนี้ก็อีกหนึ่งศพตอนที่ได้ลดโทษพ้นโทษออกมานะครับ
โดยพลตำรวจโทพูนทรัพย์บอกว่าตำรวจสามารถติดตามจับกลุ่มตัวนายสมคิตได้
ที่สถานีรถไฟปากช่องหลังจากขึ้นรถไฟมาจากจังหวัดบุรีลำ
ก็ทำให้สังคมสบายใจและคลายความกังวลเพราะผู้ต้องหาในคดีสำคัญถูกจับได้แล้ว
โดยเฉพาะผู้ที่เป็นผู้หญิงนะครับที่หวั่นวิตกอยู่
จากการสอบปากคำผู้ต้องหายอมรับสารภาพนะครับเกี่ยวกับคดีที่ทำไปคดีล่าสุด
คือฆ่านางรัศมีมุริจันทร์อายุห้าสิบเอ็ดปีแล้วก็ทิ้งศพไว้ในบ้านพักที่อำเภอกระนวลจังหวัดขอนแก่นเมื่อสิบห้าธันวาคม
โดยอ้างว่า ทำไปเพราะบันดาลโทษะ นะไม่ได้ตั้งใจจะฆาตกรรมไม่ได้วางแผนเอาไว้ก่อน
บอกว่าก็ตั้งใจจะแต่งงานกับเขานั่นแหละตามที่มาบอกเขาไว้
แต่วันเกิดเหตุคืนนั้นทะเลาะกันอย่างรุนแรงเนื่องจากตัวเองกลับมาที่บ้านของนางรัศมีผิดเวลา
คือกลับมาดึกแล้วอ้างว่านางรสมีเนี่ยก็มาต่อว่าไม่เลิกสักทีหนึ่ง
ก็เลยโมโหบันดาลโทษะทำร้ายร่างกายเขาจนฝ่ายหญิงเสียชีวิต
แล้วก็ไม่ได้ต้องการจะเอาทรัพย์สินอะไรนะครับพร้อมกับระบุด้วยว่าไม่ได้เตรียมการอะไรไว้
หลังจากก่อเหตุฆ่าเขาแล้ว ก็อำพลางศพเอาไว้เอาที่นอน มาวางปิดเอาไว้นะครับ
แล้วก็หลบหนีไปนะครับโดยการหลบหนีนายสมคิตก็อ้างว่าไม่ได้วางแผนอะไรอีก
หลบหนีไปเรื่อยโดยไม่มีจุดหมาย ขณะที่พลตำรวจตรีจิรภพภูริเดช
ภูมิครับการกองปราบรามนะฮะซึ่งกองปราบก็มาเป็นชุดจับกลุ่มด้วยนะครับ
บอกว่านายสมคิตออกมาจากเรือนจำได้ลดการได้รับการลดโทษพ้นโทษออกมานะครับเมื่อสิบเจ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมานะฮะ
ฆ่าคนตายห้าศพฆาตกรรมต่อเนื่องนะโทษจำคุกตลอดชีวิต
แต่ว่าจำคุกจริงเนี่ยประมาณแค่เกือบสิบสี่ปีเท่านั้นนะครับ
แล้วก็ออกมาใช้ชีวิตตามปกติ มารู้จักกับนางรัศมีผ่านทางเฟซบุ๊ก
คบหาดูใจกันได้ประมาณหนึ่งเดือนถึงขั้นมีโครงการจะแต่งงานด้วยกัน
วันเกิดเหตุคือสิบห้าธันวาคมนายสมคิตทะเลาะกับนางรัศมีอย่างรุนแรง
จนเกิดความโมโหบันดาลโทษะฆ่านางรัศมีร์ด้วยการใช้อุปกรณ์ที่หาได้
ภายในบ้านของนางรัศมีหรือเป็นการแสวงหาเครื่องสิ่งของที่ใกล้ตัวลงมือ
โดยผู้ต้องหายืนยันว่าไม่ได้เตรียมการไว้ก่อน
ก่อนหน้านี้ญาติของผู้ตายบอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
บอกว่าสภาพศพของนางรัศมีนั้นท่อนล่างเปลือยส่วนท่อนบนสวมเพียงเสื้อยืด
บริเวณลำคอมีเทปใสและสายไฟพันเอาไว้
ส่วนที่มือถูกมัดด้วยกางเกงชั้นในของผู้ตายเอง
และใช้สายชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือมัดที่ข้อเท้าแล้วก็ห่อด้วยผ้าห่ม
ศพถูกวางไว้ระหว่างฟูกขนาดสามฟุตสองอัน
แล้วมีฟูกขนาดหกฟุตวางทับปิดข้างบนเอาไว้เพื่ออำพลางศพนะครับ
หลังจากก่อเหตุฆาตกรรมนางรัศมีวันที่สิบห้าธันวาคม
นายสมคิตหนีออกจากบ้านของนางรัศมีทางหลังบ้าน
เพราะว่าชาวบ้านเข้ามาเคาะมาเรียกมาหาที่หน้าบ้านแทบทั้งวันนะฮะ
หลังบ้านเป็นป่าย่านะครับแล้วก็เดินเท้าไปยังสถานีขนส่งกระนวลซึ่งไม่ไกลกันมาก
ขึ้นรถสองแถวเดินทางเข้าตัวเมืองขอนแก่น เพื่อไปเอารถจักรยานยนต์ของนางรัศมี
จอดทิ้งไว้ที่โรงพยาบาลในอำเภอเมืองขอนแก่น
แล้วก็ขี่จักรยานยนต์ของนางรัศมีไปมหาสรคาม
นอนค้างที่จังหวัดมหาสรคามหนึ่งคืน
พอรุ่งเช้านะครับขี่จักรยานยนต์ไปต่อครับไปบุรีรำ
ที่บุรีรำเนี่ยไปจอดนอนค้างในโรงพยาบาลบุรีรำหนึ่งคืนนะฮะ
เพราะว่าตอนนั้นข่าวเริ่มดังแล้วนะครับแล้วที่โรงพยาบาลเข้าใจว่าก็คงจะเห็นว่าคนเนี่ย
ใส่แมสใส่หน้ากากปิดบังใบหน้ากันเยอะนะตัวเองก็ต้องใช้หน้ากากปิดบังใบหน้าอยู่แล้ว
ก็เลยไปนอนอยู่ที่นั่นหนึ่งคืนเพราะกลัวตำรวจจะรู้เบาะแส
ใช้มุ้งกับเสื้อ กับเสือนะฮะมุ้งกับเสือที่นำติดตัวมาด้วยเป็นเครื่องนอน แล้ว
แต่ตีตัวลงที่พระนครศรีอยุธยานะฮะตามภาพที่เห็นว่า
นายสมคิตไปซื้อตัวรถไฟนะครับสุดท้ายแล้วพอขึ้นไปอยู่บนขบวนรถไฟ
ก็มีพลเมืองดีที่เห็นแล้วก็แจ้งเบาะแสกับตำรวจ
จนไปดักจับกลุ่มได้ที่สถานีรถไฟปากช่อง
วิธีการลงมือสังหารเหยื่อรายที่หกนะครับตำรวจบอกว่า
ช้วิธีไม่แตกต่างกับห้ารายก่อนหน้านี้นะครับที่ก่อเหตุเมื่อปีสองห้าสี่แปด โดยพฤติการของนายสมคิด จะฆ่าผู้หญิงที่จะเป็นหญิงทำงานกลางคืนนะครับ
หญิงบริการหรือว่ามีอาชีพเป็นพนักงานนวด
เวลาเกิดความโมโหก็จะใช้สามวิธีในการฆ่าเขา
มีทั้งจับกดน้ำบีบคอหรือว่าใช้อุปกรณ์อะไรก็ได้
ที่หาได้ภายในจุดนั้นภายในบ้านนั้นภายในห้องนั้น
เป็นการแสวงเครื่องหาสิ่งของใกล้ตัวในการลงมือ
ภูมิครับการกองปราบรามบอกว่าจากการ พูดคุยสอบถามนายสมคิต
นะ นายสมคิตบอกว่า ไม่ได้รู้สึกเสียใจ ไม่กลัวตายด้วย
จะโดนโทษประหารชีวิตยังไงก็ได้เพราะสักวันหนึ่งเขาก็ต้องตายอยู่แล้ว
นี่นะฮะ ทีมข่าวของเราก็พยายาม จะถามนายสมคิด
ฆาตกรโหดรายนี้อ่าในขณะที่เป็นช่วงที่ตำรวจคุมตัวลงไปอ่า
ห้องห้องหนึ่งในศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูทรภาคสามนี่ครับท่านผู้ชมครับ
ก็จะเห็นว่าคนเยอะนะครับแต่นายสมคิตไม่ตอบอะไรนะฮะ
สีหน้าท่าทีก็ยังเรียบเฉยเหมือนเดิมนะครับ
อยากจะฝากบอกกับญาติผู้เสียชีวิตไหมครับ น้องเดี๋ยว แค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อน
นี่ฮะดูลักษณะท่าทางอาจจะเรียบเฉยแววตาอาจจะดูเรียบเฉย
แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าตรวจวัดความดันแล้วพุ่งขึ้นไปเกือบสองร้อย
ปกติต้องประมาณสักแปดสิบแปดถึง๑๒๐เนี่ยนะฮะนี่พุ่งไปสองร้อยนะครับ
ตำรวจได้นำตัวนายสมคิตหลังจากสอบปาก
เสร็จแถลงข่าวเสร็จนะครับอ่าก็ส่งไปที่กองบังคับการ
ตำรวจภูทรภาคสี่เพื่อไปสอบสวนสอบปากคำดำเนินคดีเพิ่มเติมนะครับ
ตอนที่คุมตัวนายสมคิตไปขึ้นรถ ผู้สื่อข่าวของเราก็พยายามถาม
ว่าเออไปลงมือเพราะอะไรอยากขอโทษครอบครัวผู้ตายไหม
หรือว่าเตรียมการก่อเหตุอะไรยังไงบ้าง
นายสมคิดตอบนะฮะช่วงนี้ตอบสั้นนะครับ

เหมือนกับว่านายสมคิตชอบหลอกคนอื่นว่าเป็นทนายความ
ตอนสมัยเมื่อปีสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดที่ฆ่าห้าศพเนี่ย
นายสมคิตก็โอ้โหแทบจะว่าความเองบอกว่าตัวเองรู้กฎหมาย

ไม่ได้เตรียมการโมโหไฟล์ผู้ตายไปด่าเขาว่ากลับบ้านดึก
จะอ้างว่าเป็นบันดาลโทษะโมโหแล้วฆ่าเขา
ไม่ได้เป็นเจตนาค่าและไตรตรองไว้ก่อน
แต่อ้างยังไงก็ฟังไม่ขึ้นเพราะคุณฆ่ามาแล้วตั้งห้าศพ
เป็นลักษณะของฆาตกรต่อเนื่องฆ่าหกศพเนี่ยค่ะ
ยังไงโทษมันก็ไม่เบาแน่นะคะ
นักข่าวของเราอยู่ในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ
คุณภูริพัฒน์บุญนินบอกมาว่าเมื่อช่วงทุ่มหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
ตำรวจนำตัวนายสมคิตไปสอบสวนที่ตำรวจภูทรภาคสี่จังหวัดขอนแก่นเรียบร้อยแล้วนะคะ
ว่าคงสอบเครียดอีกหลายชั่วโมงอาจจะสอบกันจนถึงช่วงดึกคืนนี้เลยนะคะ
แล้วก็พรุ่งนี้เตรียมจะนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เดี๋ยวเราติดตามบรรยากาศสดเลยนะคะจากคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์นักข่าวของเรา
รายงานมาจากจังหวัดขอนแก่นค่ะ
คุณผู้ชมครับที่สุดแล้วตัวของนายสมคิดพุ่มพวงนั้น
ถูกตำรวจควบคุมตัวมาที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
บรรยากาศณขณะนี้ด้านหลังของผมเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่า
มีตำรวจชุดปราบปรามชุดควบคุมฝุงชนมาอยู่บริเวณด้านหน้าห้องปานรักษา
ประมาณห้าถึงสิบนายนะครับ
ซึ่งบรรยากาศการสอบปากคำนายสมคิดพุ่มพวงหลังชุดสืบสวนควบคุมตัวมาแล้วตั้งแต่เวลาประมาณหนึ่งทุ่มที่ผ่านมาโดยทันทีที่นายสมคิดลงจากรถตำรวจใช้แมสปิดบังใบหน้านายสมคิดอย่างมิดชิดพร้อมใช้กำลังตำรวจคุมตัวนับสิบคน
เข้าไปภายในห้องปานรักษาซึ่งเป็นสถานที่สอบปากคำ
โดยมีพลตำรวจโทเจริญวิทย์ศรีวณิชผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่
และพนักงานสอบสวนทั้งของอำเภอกระนวลเจ้าของพื้นที่
และคณะชุดพนักงานสอบสวนจังหวัดขอนแก่นที่รอสอบปากคำอย่างละเอียด
ซึ่งช่วงเวลาที่ตำรวจควบคุมตัวนายสมคิตลงจากรถนั้น
เกิดการชุลมุนกันเล็กน้อยนะครับเนื่องจากมีสื่อมวลชนจำนวนมากที่มาติดตามรอทำข่าว
ผมได้พยายามสอบถามกับนายสมคิดถึงสาเหตุที่ลงมือก่อเหตุลงไปนะครับ
รวมถึงอยากจะขอโทษอะไรผู้ตายหรือไม่นั้นเจ้าตัวไม่ยอมตอบคำถามนะครับ
เดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศบางช่วงบางตอนกันครับ

เพื่อนำไปตรวจพิสูจน์เปรียบเทียบกับพยานวัตถุที่ตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
เพื่อนำไปประกอบสำนวนคดีในการดำเนินการกับนายสมคิดด้วย
คุณผู้ชมครับสีหน้าของนายสมคิดนั้นไม่ได้มีท่าทีวิตกกังวลแต่อย่างใดนะครับ
ส่วนหนึ่งอาจเป็นเพราะเคยมีประสบการณ์ในการถูกตำรวจจับกลุ่มตัวมาแล้วก่อนหน้านี้
จากที่เคยก่อคดีฆาตกรรมต่อเนื่องเมื่อกว่าสิบปีที่แล้ว
ซึ่งตำรวจพยายามสอบถามตัวของนายสมคิตถึงมูลเหตุจูงใจในการก่อเหตุ
แต่เจ้าตัวยังให้การวกวนพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง
แต่คืนวันที่จะแต่งงานมีปัญหาทะเลาะกันอย่างหนัก
ด้วยความโกรธแค้นจงมือฆ่าผู้ตายขึ้นก่อนอำพลางศพแล้วหลบหนีไปครับ
หลังจากนั้นจะควบคุมตัวนายสมคิต
คุมขังไว้ที่สถานีตำรวจภูทรกระนวลจังหวัดขอนแก่นนะครับ
เพื่อเตรียมการทำแผนประกอบคำรับสารภาพในรุ่งเช้าของพรุ่งนี้ครับ
ทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่ครับ

คุณผู้ชมคะยังมีอีกสัก สามสี่ ประเด็น

คดีฆาตกรต่อเนื่องหกศพนายสมคิดพุ่มพวง
คือผู้สื่อข่าวของเราที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ

ตำรวจสอบปากคำเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ
ควบคุมตัวเอาไว้ที่สพกระนวล
ที่จะนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพในวันพรุ่งนี้นะคะ

แล้วเดี๋ยวค่อยมาตามประเด็นนักเรียนชั้นมหนึ่ง
ก่อเหตุยิงเพื่อนนะที่โรงเรียนที่นนทบุรี
คือทางทีมข่าวของเราเนี่ยลงพื้นที่ไป
ที่บ้านของเหยื่อรายล่าสุดรายที่หกนะคะ
ไฟล์ที่ถูกฆ่าตายแล้วก็เสียชีวิตอยู่ที่บ้าน
ขอนแก่นพบศพเมื่อสิบห้าธันวาคม
คุณนฤทธบุญนิ่มไปคุยกับครอบครัวของเหยื่อรายล่าสุด
ไปคุยกับเพื่อนของผู้ตาย
นางลำดวนกับนางละมุนเป็นเพื่อนบ้านนะคะ
อยู่บ้านติดกันกับบ้านของไฟล์หรือนางรัศมีผู้ตายอะค่ะ
เพื่อนบ้านบอกเลยว่ารู้ข่าวตอนแรกตกใจมาก
แต่ดีใจที่ตำรวจจับได้เร็วโล่งอกต่อไปนี้จะได้ไม่ต้องหวาดระแวงกันอีก
คือนับตั้งแต่เป็นข่าวคนแถวนี้เขาไม่ต้องหลับต้องนอนเขากลัวกลัวมันจะย้อนกลับไป
เมื่อคืนนี้ค่ะช่วงประมาณห้าทุ่มเพื่อนบ้านบอกว่ามันแปลกมาก
หมาของบ้านข้างๆ เห่าหอนผิดปกติ ไม่รู้ว่าวิญญาณของนางรัศมี ผ่านมาแถวนี้หรือเปล่า
ปกติหมาไม่เคยเห่าไม่เคยหอนนะคะเพื่อนบ้านก็เลยบอกว่าขอให้ดวงวิญญาณของนางรัศมีไปสู่สุขติ
ไม่ต้องห่วงอะไรทั้งนั้นเพราะตำรวจจับคนก่อเหตุได้แล้วค่ะ

มันจะปีนหลังบ้านด้วยแฟนก็ไม่ค่อยอยู่แฟนอยู่แฟนไม่อยู่เข้าห้องล็อกเลยไม่ออกมาไม่ไม่อยากให้ปล่อย
ฆ่าเลยไม่ให้ติดคุกฆ่ามันตายเลยไม่ต้องให้มันออกมาอีก
ไม่ต้องให้ติดคุกเปลืองข้าวหลวงด้วย ฆ่ามันตายเลยทันทีเลย
มีเมื่อคืนหมาหอนห้าทุ่มปกติแล้วหมามันจะไม่หอน
มันก็หอนมันก็ร้องขึ้นเลยอะ ถ้ามาไอ้ถ้าเห่าคนมันก็จะเห่ามันไม่หอนดิ
คนแก่เขาว่าเนอะถ้ามันเห็นผีมันจะหอน อืมนางสุดใจ
คำแพงหินเพื่อนสนิทของนางรัศมีผู้ตายอะนะคะก็บอกว่าก่อนที่ตำรวจ
จะจับตัวนายสมคิดได้เมื่อคืนตอนสี่ทุ่มเธอกับเพื่อนบ้านชวนกันออกมาจุดทูบ
หน้าทางเข้าหมู่บ้านเพื่อบอกกับนางรัศมีว่า
ช่วยเปิดทางให้ตำรวจจับคนที่ฆ่าเธอให้ได้ภายในวันสองวันนี้เถอะ
อย่าให้เวลามันยืดนานออกไปเลยทุกคนกลัวมากอยู่กันอย่างหวาดระแวง
พอช่วงสายวันนี้มารู้ข่าวว่าตำรวจจับนายสมคิดได้แล้วจริง
เพื่อนบ้านบอกดีใจมากนะคะก็เลยเชื่อว่านางรัศมี
คงจะช่วยทำให้ตำรวจจับคนร้ายได้ค่ะแล้วก็มีอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะ
ที่โอ้โหไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะช่วงสี่ทุ่มเหมือนกันเมื่อคืนนี้
หลานสาวหลานสาวของผู้ตายนะคะน้องข้าวใหม่ อายุแค่หนึ่งขวบสิบเอ็ดเดือน
อยู่บ้านเดียวกันกับเนี่ยค่ะกับเพื่อนบ้านเนี่ยเขาบอกว่า
อยู่อยู่นะกลางดึกเดินออกมายืนอยู่หน้าบ้าน แล้วกวักมือเรียก
แล้วพูดว่ายังไงรู้ไหมคะเด็กอายุขวบกว่าเนี่ยนะ
ไฟล์ไฟล์ไฟล์มามาไฟล์ก็คือชื่อเล่นของผู้ตายอะ
ทุกคนในบ้านตกใจหันไปมองหน้าบ้านตกใจมากที่หลานสาวเรียกชื่อเล่นของนางรัศมี
หรือว่าไฟล์เนี่ย ก็เลยพยายามไปบอกหลานว่าไฟล์เสียชีวิตไปแล้ว
อยู่บนสวรรค์แล้วอย่าเรียกนะก็เลยไม่รู้ว่าหลานสาวเห็นอะไร
ก็เลยตะโกนเรียกชื่อไฟล์ไฟล์ไฟล์อยู่ที่หน้าบ้านนะคะ

คือไฟล์ผู้ตายชอบไปจอดรถจักรยานยนต์เล่นกับหลานสาวคนนี้ค่ะทุกวันก็เลยไม่รู้โอ้โหเด็กผู้หญิงเนอะขวบกว่าเองตะโกนเรียกฝ้ายมาฝ้ายมาเนี่ยค่ะ
ทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับอดีตสามีของฝ้ายด้วยนะคะนายสมัยเชือกพรมอายุห้าสิบสามก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อช่วงเช้าเพิ่งจะนิมนต์พระมาสวดที่บ้านที่เกิดเหตุนะคะทำบุญให้กับนางรัศมีหรือฝ้ายผู้ตาย
พอพระกลับกำลังกวาดห้องมีคนมาบอกว่าจับสมคิดได้แล้ว
ก็เลยนึกในใจเลยว่าบอกนางรัศมีหรือไฟล์นะว่าไม่ต้องห่วงอะไรอีกแล้ว

ส่วนลูกชายของผู้ตายนะคะนายจักริดก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่
ขอบคุณคนที่แจ้งเบาะแสทำให้นายสมคิตถูกจับ
อยากจะให้นายสมคิตถูกประหารชีวิตค่ะ
ช่วงนั้นไปทำทำพิธีสวดมงคลที่บ้านนะบ้านคนตายนะ มันก็เวลาเดียวกันกับกับคน
ที่ถูกจับสิบโมงสามสิบนะ แต่ว่าระหว่างสวดเนี่ยพ่อก็ทราบข่าว ยังเลย สวดเสร็จ ก็เลิกลากันผมกำลังทำความสะอาดบ้านอยู่ ก็ได้ยิน สวดเสร็จ
ข่าวว่าคนร้ายถูกจับแล้วอ้าว มันมีอาถรรพ์อะไร นี่ความความรู้สึกนะ มันรู้สึกว่าเหมือนว่าทุกอย่างทุกอย่างมัน
เออโอเคแล้วโอเคเออเออเปิดทางตรงนั้นเปิดทางให้เจ้าหน้าที่ได้ได้เห็นตรงนั้น
แต่ในความรู้สึกนะก็ขอขอบคุณ คนที่ แจ้งเบาะแสนะ
ดีใจครับโล่งใจด้วยครับ
แล้วก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่ส่วนรัฐทุกคนนะครับ
ที่ช่วยประสานงานแล้วก็จับกลุ่มตัวคนร้ายได้ เร็วครับเร็วมาก
ไม่ต้องประหารก็ได้ครับเอาทำเหมือนกับที่เขาทำกับคนอื่นนะครับ
เขาทำยังไงก็ทำกับเขาอย่างนั้นเขาจะได้รู้ครับว่ามันเป็นยังไง
นายสมคิดพุ่มพวงนะฮะฆาตกรที่ก่อเหตุ
ฆ่านางรัศมีเป็นศพที่หกเนี่ยอายุห้าสิบห้าปีถ้าตามพื้นเพแล้ว
เป็นคนทุ่งสงศ์นครศรีธรรมราช นะครับแล้วก็พอพ่อกับแม่ตาย ทางญาติญาติเลี้ยงมาใช่ค่ะ
ไม่ไหวเกเรเหลือเกินก็มีแม่เลี้ยงมารับไปเลี้ยงที่ตรัง
ไม่ไหวอีกนะเขาก็หายไปนะครับ ไปได้เมียอยู่แถวอีสานอยู่สามคนนะครับ
แล้วเมื่อปีสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดเนี่ยเคยไปก่อเหตุเอาไว้ที่จังหวัดหนองคายนะครับ
คือเกิดเป็นคนใต้ แต่ไปเติบโตใช้ชีวิตอยู่ทางภาคอีสาน
ตอนปีสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดก่อเหตุฆาตกรรมต่อเนื่องห้าศพในเวลาห้าเดือนเนี่ย
พื้นที่ส่วนใหญ่คือภาคอีสานนะครับหนึ่งในนั้นนะครับหนึ่งในผู้เสียชีวิต
คือนางสาวพรตะวันปังขบุตรนะครับเขาเป็นหมอนวดแผนโบราณนะ
อยู่ที่จังหวัดหนองคายนะครับวันนี้พอชาวบ้าน ที่บ้านโพนสวรรค์
ตำบลสะไครอำเภอสะไครจังหวัดน้องคายรู้ข่าวว่าตำรวจจับนายสมคิดได้แล้ว
โอ้โห ชาวบ้านบอกโล่งอกนะฮะเพราะว่าตอนนั้นนางสาวพรตะวัน
ถูกนายสมคิดฆ่าโดยการจับหัวกดน้ำนะฮะสภาพไม่แตกต่างจากศพอื่นนะครับ
นางบุญมาประแดงสงฆ์อายุเจ็ดสิบสองนะครับบอกว่าตอนที่นางสาวพรตะวัน
ทำงานเป็นหมอนวดแผนโบราณอยู่ที่หนองคายตอนนั้นได้คบหากับนายสมคิต
แล้วยังเคยพามางานศพแม่ของนางสาวพรตะวัน ซึ่งนายสมคิดตอนนั้นก็นั่งเล่นอยู่ที่บ้านของนางบุญมา
นางบุญบาบอกว่าก็คุยกันใกล้ชิดเลยล่ะก็ดูเป็นคนบุคลิกดีพูดจาดีสุภาพ
ไม่คิดว่าจะเป็นคนโหดเยี่ยมอมหิตขนาดนี้เมื่อจับได้แล้วในตอนนี้
ขอให้ได้รับโทษสูงสุด หากไม่ประหารชีวิตก็ขออย่าให้ ออกมาอีก
ส่วนนางตานอ่อนหานวิชาตอนนี้อายุห้าสิบสามนะครับ บอกว่าหลังมีข่าวว่ามีคนถูกฆ่าอีก
อำเภอกระนวลจังหวัดขอนแก่นจากฝีมือของนายสมคิต
ชาวบ้านแถวนี้ที่หนองคายเนี่ยถึงกับหวาดภาวะ ไม่กล้าออกไปทำมาหากิน

แห้งไปไห้ไปสวนย่านอยู่แล้วค่ะในกี่ยินค่ะว่าถือแก๊บนี้โอ้ยโล่งใจอยู่นี้ค่ะ
ฮอดป่านนี้พุ่นเด้อเออมันให้ออกมาอีกมันก็สิเป็นอันตราย บ่อยากปล่อยไว้ดอกคน กะลีบ้านกะลีเมืองเนาะ อยากให้ออกสุดๆโลด แห้งไปให้ไปสวนย่านอยู่ดอกค่ะ ได้ยินข่าวว่าถูกจับนี่โอ้ยโล่งโล่งใจอีหลีค่ะ มันอยู่ใกล้ตัวเขามาทุกเรื่อยทุกเรื่อย
การ คันถามว่าอยากให้ออกมาหรือบ่ออกมานี่อยากจะออกมาอีกหรอกค่ะ

คนไปไฮ่ไปนามื้อนี้ห้องบ่ออกไปฮอดฮั้วฮอดสวน
ทยานมันมาผุ่มมามาสุ่มอยู่น้ำปลาว่าสั่น

คันอันบักสมคิดบ่ถูกจับนี่บ่ออกบ่กล้าออกไปสวนดอก
และอย่างที่คุณภาคภูมิบอกแหละค่ะว่าพื้นเพเดิมสมคิดเนี่ยจ

แต่ไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่มีญาติเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กนะคะ
ทีมข่าวของเราก็เลยไปที่บ้านพื้นเพเดิมของสมคิดอะ
ญาติที่เลี้ยงสมคิดมาตั้งแต่เด็กถึงขั้นบอกว่าไม่สงสารมันหรอก

ทีมข่าวของเราไปที่บ้านของนางจิบกิ่งแก้วอายุแปดสิบหกนะคะ
เป็นป้าของนายสมคิตที่อำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราช
จิบเนี่ยเคยเลี้ยงเคยส่งนายสมคิตเรียนหนังสือ
จิบบอกว่าพอนายสมคิตถูกจับดีใจมาก
ไม่ได้สงสารมันเลยไม่ได้สงสารแล้วไม่ได้ติดต่อกันมานานมากค่ะ
ส่วนหลานชายค่ะนายสมยศกิ่งแก้วอายุ๒๕
บอกว่าเห็นใจญาติของผู้เสียชีวิตที่นายสมคิตไปก่อเหตุเอาไว้
อยากให้นายสมคิตรับกรรมที่ก่อตอนนี้ ครอบครัวอายชาวบ้านมากนะ
ออกไปไหนไปซื้อของในตลาดคนก็มองอะ

ส่วนเพื่อนบ้านค่ะนางราตรีค่ะก็บอกว่าเห็นนายสมคิตมาตั้งแต่เด็กนะคะ
แต่พอรู้ว่าเป็นฆาตกรต่อเนื่องกลัวมาก

คือคนในพื้นที่ที่เป็นพื้นเพเดิมของนายสมคิตก็กลัว
ถึงแม้ว่าจะหายไปจากพื้นที่นานแล้ว
แต่ก็กลัวว่าไม่รู้หนีไปไหนไงจะย้อนกลับมาหรือเปล่า
ทุกคนก็กลัวจับได้แล้วก็โล่งใจนะคะ
สิ่งที่หลายคนติดใจสงสัยก็คือเรื่องของการลดโทษนะฮะ
จากนักโทษที่ความจริงแล้วชั้นต้นเนี่ยพิพากษาประหารชีวิตด้วยซ้ำนะครับ
แต่ว่าไปสารภาพชั้นอุทธรณ์ก็เหลือจำคุกตลอดชีวิต
จำคุกตลอดชีวิตติดคุกจริงเนี่ยแค่สิบสี่ปีนะ
ไม่สิบสี่ปีเต็มด้วยนะสิบสามปีกว่าเกือบสิบสี่ปีนะครับ
กับห้าศพที่ฆ่าไปพ้นโทษออกมาแล้วมาฆ่าอีกศพหนึ่งเนี่ยนะครับ
นายสมคิต ถูกจำคุกในเรือนจำบางขวางนะครับ
แล้วเขาขอย้ายเรือนจำไปอยู่ที่หนองคายบอกว่าขอไปอยู่ตามภูมิลำเนา
แต่ว่าน่าจะเป็นตามภูมิลำเนาของพื้นที่ที่เคยมีแฟน มีเมียอะไรอยู่แถวนั้นมากกว่านะครับ
ตลอดเวลาที่อยู่ในเรือนจำระหว่างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก่อนจะพ้นโทษออกมานะครับ
ตามรายงานคือนายสมคิต เป็นนักโทษที่เงียบมีความประพฤติดีเรียบร้อยปฏิบัติตามกฎระเบียบ
ก็เลยเข้าหลักเกณฑ์ที่จะได้รับการเลื่อนชั้นตามลำดับในการเป็นนักโทษ
คือเป็นนักโทษที่มีความประพฤติดีถึงขั้นได้เป็นนักโทษชั้นเยี่ยมนะฮะแล้วก็ได้รับสิทธิ์ในการลดหย่อนโทษนะครับ
นักโทษชั้นเยี่ยมจากจำคุกตลอดชีวิตเนี่ยเขาจะมีสิทธิ์ในการลดหย่อนเบื้องต้นล็อตแรกมาเนี่ยจะเหลือห้าสิบปีก่อน
แล้วจากห้าสิบปีทีนี้ถ้ายังเป็นนักโทษชั้นเยี่ยมชั้นดีอีกนะครับ ต้องได้รับโทษหนึ่งในสามอะไรพวกนี้ไปแล้วด้วยนะฮะ
เขาก็จะมีวันลดโทษสะสมลดโทษตามชั้นของนักโทษนะเป็นชั้นเยี่ยมได้รับวันลดโทษอีกเดือนละห้าวัน
ชั้นดีมาก ลดโทษอีกเดือนละสี่วันชั้นดีได้รับวันลดโทษอีกเดือนละสามวันคือเอาเป็นว่าเขาสะสมวันลดโทษแล้วจนจำคุกจริงๆแค่ เกือบสิบสี่ปีเท่านั้นจากห้าศพที่ฆ่าไปนะครับ
แล้วก็ยังมีนักโทษคดีอุกชะกันคนอื่นๆนะครับที่เป็นคดีดังนะครับท่านผู้ชมครับไม่ใช่แค่นายสมคิดพุ่มพวงนะฮะนายเสริมสาครราชชื่อนี้เชื่อว่าท่านยังจำได้นะครับ
ก่อคดีฆ่าหันศพแฟนสาวชิ้นส่วนทิ้งชักโครกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ศาลพิพากษาจำคุกตลอดชีวิตนะครับแต่ว่าติดคุกจริงๆสิบสามปีเก้าเดือนนะฮะตอนนี้ออกมาแล้วนะครับ
นายแพทย์วิสุทธิ์บุญเกษมสันติ ฆ่าหันศพแพทย์หญิงผัสพรภรรยาเมื่อปีสองห้าสี่หกโทษถึงขั้นประหารชีวิต แต่ว่าพอเข้าไปอยู่ในเรือนจำติดจริงๆสิบปีเจ็ดเดือนพ้นโทษมาแล้วนะครับ
แล้วก็นี่ฮะนายสมคิดพุ่มพวงฆาตกรต่อเนื่องห้าศพเมื่อปีสองห้าสี่แปดโทษจำคุกตลอดชีวิตติดสิบสามปีสิบเดือนยี่สิบแปดวัน
พ้นโทษออกมาเมื่อพฤษภาคมที่ผ่านมาแต่นายสมคิด ต่างจากนายเสริมกับนายแพทย์วิสุทธิ์คือนายสมคิดออกมาแค่หกเดือนมาฆ่าศพที่หกอีกนะฮะ
เนี่ยนั่งอ่าน เฟซบุ๊กไลฟ์ที่คุณผู้ชมที่ติดตามรายการเรานะทุกคนพูดเลยว่าประหารชีวิตเถอะประหารชีวิตเถอะจะประหารชีวิตได้ไหมเนี่ยทีมข่าวไปถาม
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนายสมศักดิ์เทพสุทิน
รัฐมนตรีตอบว่ายังไงลองฟังดูค่ะ
ร้อยคนนะครับเป็นนักโทษที่ วิตฐานหรือมีความรุนแรงดังกล่าวนะครับถ้าเป็นขั้นตอนประเภทที่รุนแรงมากเขาเรียกว่าละเมิดทางเพศ ในลำดับรองลงมาคือฆาตกรต่อเนื่อง รองลงมาคือฆาตกรโรคจิต พวกนี้ครับ เรียงลำดับลงมาตามลำดับชั้นเนี่ย
ซึ่งถ้าการประหารชีวิตได้ สามารถทำได้ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ เป็นเรื่องที่ดี
รัฐมนตรียุติธรรมก็เลยบอกว่าขอศึกษาขอบเขตของกฎหมายก่อน
ว่าทำได้ไหมอาจจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง
แนวคิดที่จะทำก็คืออยากจะมีการตรวจสอบประเมินโดยแพทย์ก่อน
ก่อนที่จะได้รับการปล่อยตัว ในระยะยาวก็ศึกษากฎหมายของสหรัฐอเมริกาอยู่
หรืออาจจะต้องประเมินด้วยว่าถึงแม้ว่าอยู่ในคุกทำตัวดี
แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะสามารถกลับตัวกลับใจได้เป็นคนดีได้ทุกคน
ต้องไปดูด้วยว่าพฤติกรรมลักษณะการก่อเหตุมันโหดเยี่ยมขนาดไหน
ก่อเหตุซ้ำซากไหม อายุของผู้ต้องหาที่อยู่ในคุกเนี่ยอายุแค่ไหน
ปล่อยออกมาแล้วมีโอกาสเสี่ยงที่จะไปก่อเหตุอีกหรือเปล่า
อย่างตรงนี้รัฐมนตรียุติธรรมบอกว่ากำลังพิจารณาอยู่
ครับ ก็บางรัฐของสหรัฐนะฮะ
จากนักโทษคดีอุชกันที่ได้รับการลดโทษและพ้นโทษออกมา
ต้องติดกำไรอิเล็กทรอนิกส์ติดตามตัวตลอดเวลาจนตลอดชีวิตเลยเนี่ยนะ
เขาจะทำประชาพิจารณ์ก่อน
ถ้าเป็นคดีอุกชะกันแล้วจะได้รับการลดโทษแล้วปล่อยตัวออกมาอยู่ข้างนอกเนี่ย
เขาจะถามผู้คนในพื้นที่ก่อนจะทำประชาพิจารณ์ก่อนว่า
จะให้นายคนนี้ออกมาไหม จะให้มาอยู่ด้วยในสังคมไหมใช่ค่ะ
เพราะถือว่าคนในพื้นที่เขาก็เสี่ยงอันตราย
ต้องถามประชาชนที่อยู่ตรงนั้นด้วย
ก็ต้องชื่นชมพลเมืองดีด้วยนะครับเพราะว่าเป็นผู้ที่ติดตามข้อมูลข่าวสารแล้วก็สังเกตสังกา
จนไปเห็นฆาตกรนายนี้นะฮะนายสมคิดพุ่มพวงบนขบวนรถไฟนะครับอ่า
ล่าสุดนะครับนอกจาก รางวัลนำจับในการแจ้งเบาะแสที่ทาง ตำรวจเขาตั้งเอาไว้ ห้าหมื่น บาทนะครับ
ชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมที่มีนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์เป็นประธานชมรม
ก็มอบอีกสามหมื่นบาทก่อนหน้านี้นะฮะที่บอกเอาไว้เป็นแปดหมื่นแล้ว
ล่าสุดมีผู้ที่มอบทองคำน้ำหนักสองบาทให้อีกนะฮะ
ในฐานะที่เป็นพลเมืองดี ทำให้คนสบายใจ ว่าโอ้โหไม่ต้องมานั่งกังวลแล้วว่า
สมคิดพุ่มพวงเนี่ยจะไปอยู่ที่ไหน นะฮะ ไปดูความคืบหน้ากรณีการจับกุมตัวนายสมคิดพุ่มพวง ใช่ นะคะ
ฆาตกรต่อเนื่องนะฮะตั้งแต่ปีสี่แปดนะครับที่ฆ่าไปห้าศพปีนี้ออกมาฆ่าอีกศพหนึ่งนะครับ
หลังจากที่ควบคุมตัวได้บนขบวนรถไฟเมื่อช่วงเช้านะครับ
นำตัวไปสอบปากคำตลอดทั้งวันล่าสุดเนี่ยส่งมาที่ขอนแก่นแล้วนะครับ
ตอนนี้ถูกนำตัวเข้าห้องคุมขังของสพกระนวลไปแล้วนะครับ
เพื่อรอไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพในวันพรุ่งนี้นะครับ
คาดว่าจะเป็นพรุ่งนี้เช้าที่จะพาไปนะฮะ
ส่วนการสอบปากคำตลอดทั้งวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
พลตำรวจโทเจริญวิทย์ศรีวณิชผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสี่บอกว่า
ได้สอบปากคำผู้ต้องหาเบื้องต้นไปแล้วหลังจากนี้ก็จะให้พนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาก็คือ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาโดยไตรตรองไว้ก่อนโดยทรมานหรือโดยกระทำการทารุณโหดร้าย
ผู้ต้องหา สารภาพตลอดข้อกล่าวหานะครับ และผู้ต้องหายังอยู่ภายในความควบคุมของตำรวจภูธรภาคสี่นะครับ
พลตมตรียันยงเวทโอสถ รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่บอกว่า
ผู้ต้องหาให้ปากคำว่ารู้จักกับผู้ตายก็คือนางรัศมีมุลิชันเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคมผ่านทางเฟซบุ๊ก แล้วลงมือก่อเหตุฆ่าเขาวันที่
รู้จักกัน หลังก่อเหตุหลบหนีไปโดยนั่งรถโดยสารไปที่โรงพยาบาลจังหวัดขอนแก่น ไปเอาจักรยานยนต์ของผู้ตายที่จอดไว้ที่โรงพยาบาล
แล้วขี่ออกไปเรื่อยไปพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดร้อยเอ็ด หลังจากนั้นขี่รถออกไปเรื่อยอีกนะครับ
ไปพักที่โรงพยาบาลจังหวัดบุรีลำแล้วจอดจักรยานยนต์ทิ้งไว้ที่โรงพยาบาลบุรีลำ
เพื่อไปขึ้นรถไฟจนถูกจับได้ที่สถานีปากช่อง นี่นะฮะ ถูกนำตัวมาที่ขอนแก่นเมื่อช่วงค่ำนะครับ
ถูกจับได้ที่โคราชเมื่อช่วงเช้าวันนี้ สำหรับมูลเหตุจูงใจนะครับนายสมคิดยืนยันว่า
ไม่ได้ตระเตรียมการไว้ก่อนแต่ในวันก่อเหตุมีปากเสียงทะเลาะกับผู้ตาย
เลยโมโหลงมือก่อเหตุแต่ตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อครับ เขาว่ากลับ หลังจากที่ออกจากบ้านไปแล้วก็ เข้ามาช้าใช่ไหม มารับไม่ทันอะไรประมาณนี้ก็เลยมีปากเสียงกัน ผู้ตายก็ลงไม้ลงมือเอา มาขูดหน้าเขาใช้เล็บขูดหน้าเขา อะไรประมาณนี้แหละ
ส่วนที่ตำรวจแถลงล่าสุดเมื่อช่วงค่ำวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี่นะฮะพฤติการในการสังหารเหยื่อรายที่หกนะครับ
นายสมคิต ใช้วิธีการไม่แตกต่างจากเหยื่อรายก่อนก่อนเมื่อปีสองห้าสี่แปด
โดยใช้มือบีบคอแล้วนางรัศมีก็สลบไปแต่จากนั้นนะครับ ผู้ตายได้ร้องขอความช่วยเหลือ
นายสมคิตเองได้ยินเสียงเพื่อนบ้านมาเรียกด้วยก็เลยกลัวว่านางรัศมีจะตายไม่จริง
นี่นะฮะจากการสารภาพในเบื้องต้นเนี่ยนะครับ แล้วนายสมคิดก็เลยใช้สายไฟนะครับ
เป็นสายไฟของกาน้ำร้อนเอามารัดคอนางรัศมีอีกครั้งหนึ่ง
ล่าสุดนะครับนายสมคิตบอกว่า ทำร้ายบีบคอนางรัศมีจนเขาสลบไปนะ
ผู้ตายเองก็ร้องขอความช่วยเหลือออกมาด้วยนะเห็นเพื่อนบ้านมาเรียก กลัวว่าจะไม่ตาย
ไปเอาสายไฟการน้ำร้อนมารัดคอเขาจนเขาตายแล้วก็หลบหนีไป
วันพรุ่งนี้ครับเวลาประมาณสิบนาฬิกาตำรวจจะนำตัวนายสมคิต ไปยังจุดก่อเหตุ
ก็คือบ้านของนางรัศมีผู้ตายนะแล้วก็เส้นทางหลบหนีต่าง
เพื่อไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ ซึ่งตำรวจบอกว่าต้องวางกำลังอย่างแน่นหนาเลย
เดี๋ยวต้องใช้กำลังแบบเป็นร้อยอะ เพราะกลัวว่าเดี๋ยวญาติพี่น้องชาวบ้าน ใช่ค่ะ
ที่รู้ข่าวเนี่ยโอ้โหสงสัยมาดักรอกันเยอะแน่ ครับ ครับ คนเตรียมไปรอดูอยู่แล้ว ตำรวจบอกว่าเตรียมไว้สองร้อยนายอะ ที่ต้องย้อนกลับมาเรื่องสมคิดอีกรอบเพราะว่านี่คือการสอบปากคำล่าสุดเมื่อช่วงหัวค่ำเลยนะคะที่สอบปากคำเสร็จสิ้นไป